รรายการเกมรับจำนำของเราพี่เอชายา
ช่วงนี้หยิบจับอะไรก็ปังไปหมดจริง
อย่างรายการล่าสุดเกมรับจำนำบอกเลยว่าโอ้โห
กระแสตอบรับดีเกินต้านจริงนะคะ
ล่าสุดนี่พี่เอชายามาเยือนไทยรัฐทีวีทั้งทีค่ะ

ถึงเรื่องที่ได้ชื่อว่าเป็นพิธีกรใจบุญช่วยเหลือคนอื่น
ที่เห็นความเหมาะเจาะเหมาะสมแล้วก็มอบหน้าที่นี้
ให้กับพี่เอค่ะซึ่งตัวพี่เอเองเนี่ยก็พร้อม
ที่จะทุ่มเทแรงกายแรงใจช่วยเหลือแฟนเพลงอยู่แล้วนะคะ
รวมไปถึงแฟนรายการด้วยไม่เพียงเท่านี้คุณผู้ชม
เราขอแซวลุคใหม่ของพี่เอกันหน่อยเป็นยังไงสีผมเมื่อกี้เห็นไหม

สีสันสดใสไฉไลเลยนะคะ
คือจริงแล้วเนี่ยพี่เบ้นพิธีกรคู่เนี่ยก็เปลี่ยนสีผมเหมือนกันนะ
คือเรียกว่าไม่มีใครยอมใครสู้ตายค่ะงานนี้
รวมไปถึงภาพนี้ค่ะที่พี่เอเนี่ยลองขับรถหรู
จนแม่ฮายอาภพรเข้ามาแซวว่าเฮ้ยถอยรถเลยจะได้ปัง
อ้าวพี่เอจะว่ายังไงไปฟังกันจ้า

คนพวกนี้เขาคือเศรษฐีนี
จะไฮก็ดีจะสุก็ดี
โอ้คนรวยทั้งนั้นคนพวกนี้
รู้สึกจะมีไลน์เข้ามาด้วยนะเออย่ายืนบังป้าย
พี่รู้แล้วแล้วพี่ก็เลยบอกเขาแล้ว
บอกว่าหนูถ่ายจะขอมุมที่บังไว้ก่อนนะ
พี่เบนเขาก็ปรับลุคเหมือนกันนะ
นี่แหละพ่อแม่คนนี้แหละที่ทำให้พี่มีแรงบันดาลใจ
เขาบอกตั้งแต่ที่แล้วแล้วบอกพี่เอหนูจะไปทำสี
มันเป็นสีสันแล้วคงทำได้อะไรอย่างนี้ครับ
เกมรับจำนำทางช่องไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ทุกวันอาทิตย์เนี่ยจริงแล้วเนี่ยตอนนี้ได้รับกระแสตอบรับดีมาก
มีคุณแม่มาเป็นพิธีกรร่วมกับผมก็คือคุณแม่เบ้น

เกมรับจำนำทางช่องไทยรัฐทีวีนะครับ หกโมงเย็นวันนี้ห้ามพลาดยังไงนะ ใช่สีผมพี่เอเขาแบบ feel ไอ